อาจารย์ในเชิงสถิติเนี่ยอย่างทุกงวดมันจะมีว่า
เลขสองตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็แล้วแต่
เหมือนทะเบียนรถนายกเลยอุ้ยตรงกับวันเกิดคนนั้นคนนี้
วันสำคัญแบบนั้นแบบนี้หรือมีตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้ในเชิงสถิติในทางสถิติ มันก็คือเรื่องปกติ
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ ในทางสถิติแต่ก็
ผมก็เห็นว่านายกทุกท่านก็ให้เลขทุกครั้ง
เพราะนายกท่านหนึ่งก็มีรถตั้งหลายคันแล้วมันก็
มันก็คงจะไปแจ็คพอร์ตกันสักครั้งอย่างผมจำได้อย่าง
ของคุณยิ่งรักก็หลายรอบอยู่ มาของท่านประยุทธ์ก็หลายรอบอยู่
ก่อนหน้านั้นคุณทักษิณหรือไงผมก็ว่าก็น่าจะหลายรอบอยู่
เพราะทุกคนล้วนแต่ออกไปปฏิบัติ ภารกิจใช่ แล้วก็
ผมเข้าใจว่าพอตัวเลขมันออกมาแล้วเนี่ย
มันก็จะเอาผลที่ได้เนี่ยไปแมทช์หรือไปจับคู่กับเหตุการณ์ที่มันดัง ๆ อยู่
ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวมันก็ต้องถูกสักเลขหนึ่งละไปแมทช์กับสักเลขหนึ่งได้
อย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยก็ต้องไปแมทช์กับอายุของคนที่สูง
หรือคนที่มีชื่อเสียงแล้วเสียไปหรืออะไรก็สุดแท้แต่
มันต้อง match ได้สักอย่างหนึ่งอะฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่จำเป็นต้องไปปรับวิธีการในการออกสลากแล้วใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าทุกวันนี้ถ้าถ้าถ้าเท่าที่ดูผมคิดว่าโปร่งใสมากพอสมควรแล้วนะฮะ

ไม่ต้องไปเอาขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้เพื่อให้คนรู้สึกมั่นใจอะไรมากขึ้น

แล้วเอาจริงๆนะครับถ้าเราลองมองใน logic นะฮะ
ถามว่าสำนักงานสลากจะล็อกเลขไปทำไม
เพราะว่าสลากที่สำนักงานสลากพิมพ์ขึ้นมาร้อยล้านฉบับเนี่ย

เขาจัดสรรอยู่แล้วก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินรางวัลในแต่ละงวด
ถูกไหมครับแล้วพิมพ์ที่สลากที่พิมพ์ออกมาก็คือ
ก็คือเขากันไว้อยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละงวดเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะล็อกเลขไปผมไม่เข้าใจว่าสำนักงานสลากจะทำไปเพื่ออะไร
และอีกอย่างหนึ่งต่อให้ ไม่มีคนซื้อ
แต่คนที่ได้โคต้าไปแล้วขายไม่หมดเขาก็ถูกรางวัลอยู่ดี
ก็ถูกรางวัลแล้วเขาก็รับรับภาระไอ้
สมมุติถ้าขายไม่ออกแล้วก็ไม่ถูกรางวัลเขาก็ต้องรับภาระไป

เพราะว่าสำนักงานสลากขายขาดอยู่แล้วไงฮะ
เพื่อให้คนที่รู้ไว้ล่วงหน้าแล้วไปหาซื้อมาแล้วถูกกันเอง
ก็ต้องไปกว้านหาซื้อมาอย่างนี้หรอเป็นไปได้
ผมถึงบอกว่ามันไม่มีตรรกะที่จะไปรองรับว่าสำนักงานสลากจะล็อกไปเพื่ออะไร
แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่ได้มีหน้าที่มามา
แต่ผมมองในแง่ของตรรกะในแง่ของข้อมูลที่เราศึกษาว่า
มันน่าจะย้อนย้อนกลับมาย้อนถามว่าแล้วสำนักงานสลากจะล็อกไปทำไมใน
ว่าเขาขายสลากแบบขายขาด อืม
รายได้ที่เขาได้เขาได้แน่นอนอยู่แล้ว
คือเท่าไหร่ฮะร้อยล้านฉบับใช่ไหมฮะคูณเจ็ดสิบ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป